ท่านผู้ชมครับ เหตุเกิดที่ตลาดเทศบาลหนองบัวระเวที่ชัยภูมิ
ค่ะ มีคุณป้าท่านหนึ่งก็มาทำธุระมากดเงินที่ตลาด
ดเงินเสร็จก็จะกลับบ้านขี่จักรยานยนต์มา
กุญแจเสียบคาไว้ที่รถ มาถึงเอารถหายรถ หาย ค่ะ อ๋อ
โอ้โหลงมาถกเถียงกันคนนี้ก็บอกรถฉัน
คนก็บอกรถฉัน มันเหมือนกันหมดเลยฮะ สีเหมือนกันเลย
รถแฝด อ่าเดี๋ยวรอฟังนะฮะเนี่ยฮะตรงนี้ครับ

เจ้าของที่รถหายก็ตะโกนเรียกคนหนึ่งอีกคนนึงก็คิดว่าเอ๊ะมันเรียกทำไมคิดว่าของเราตกหรือยังไง จอดลงมาเถียงกันอยู่พักหนึ่งฮะ
จนต่างฝ่ายต่างก็ทราบว่าเอ้ารถเนี่ยสีเหมือนกันเลย

ี่ห้อเดียวกันสีขาวฟ้าเหมือนกันมาที่ตลาดเทศบาลหนองบัวระเวเหมือนกัน
ในเวลาเดียวกันเสียบกุญแจคารถไว้เหมือนกัน
อะไรจะบังเอิญขนาดนั้นแต่ทะเบียนไม่เหมือนแน่นอน
ทะเบียนไม่เหมือนฮะก็จังหวะตอนขึ้นไปไม่ได้มองทะเบียนไง
สุดท้ายก็เคลียร์กันได้นะครับท่านผู้ชมครับเคลียร์กันได้
ขี่จักรยานยนต์ถูกคันกลับบ้านกันไปเรียบร้อย อ่า นะคะ
ขากลับถูกคันนะคะ ค่ะ อ่าถูกคันแล้วฮะถูกคันแล้ว
แม่เรียกกันอยู่พักหนึ่งนะครับ อืม อะ